คุณผู้ชมครับพนักงานร้านเจียเวอรี่เธอโพสต์บอกว่า
มีผู้หญิงอ้างตัวเป็นแฟนเขาเจ้าของร้านมาทำร้ายเธอ
เพราะไม่พอใจที่ถามว่ามาเปิดดูแหวนมูลค่าหลักหมื่นทำไม
นี่แหละครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนี้เธอบอกว่า
อยากจะร้องขอความเป็นธรรมเจ็บก็ไม่พอตกงานด้วยฮะ
นี่แหละครับ จิกถึงถีบ นี่เป็นเหตุการณ์นะครับที่ผู้หญิงคนหนึ่งฮะ
เสื้อสีขาวเนี่ยคุณผู้ชมนะครับกำลังเปิดลิ้นชักร้านเจเวอรี่
แหวนมูลค่าหลักหมื่น แล้วพนักงานร้านที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ย
ที่ทำหน้าที่เฝ้าร้านตอนนั้นมาเห็นครับก็ถามว่า เนี่ยทำอะไร
เจ้านายไม่อยู่ร้านนะครับ เพราะว่ากลับต่างประเทศไป
แต่ผู้หญิงคู่กรณีอ้างว่าก็ฉันนี่แหละแฟนเจ้านายเธอนั่นนะ
จะทำอะไรก็ได้ พนักงานร้านจิวเวลรี่ก็กลัวนะ
ของจะหายไงเธอบอกถ้าหายเธอรับผิดชอบอะ
ก็เลยเชิญผู้หญิงคู่กรณีออกนอกร้านเถอะแล้วก็เกิดเหตุแบบนี้แหละครับ
เนี่ยฮะ จิกถึงถีบเมื่อกี้ พนักงานร้านจิวเวลรี่ผู้เสียหายเล่าบอกว่า
โอ้โห ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ระหว่างนะฮะโทรหาคุณอา
ผู้หญิงคู่กรณีก็จิกหัวนะฮะกระชากผมเธอตะโกนคุณ
ตะโกนบอกคุณอาว่าถูกตบแล้วก็มีเสียงกรี๊ดนะฮะ
ดังขึ้นมาเพราะถูกอีกฝ่ายเนี่ยทั้งตบทั้งจิกที่ใบหน้า
เธอจึงป้องกันตัวสู้กันไปสู้กันมาจนพนักงานรักษาความปลอดภัย
ต้องมาแยกอะ มีการด่าทอด้วยคำหยาบคายด้วย
เธอเลยบอกคุณอาที่อยู่ในสายว่า ไม่อยากทำงานที่นี่แล้ว
แล้วผู้หญิงคู่กรณีก็ตะโกนใส่โทรศัพท์งั้นก็ออกไปเลยไม่ต้องทำ
นี่แหละฮะคุณผู้ชมเอาล่ะเราต้องฟังความสองข้างนะ
มาฟังฝั่งผู้หญิงคู่กรณีบ้างนะฮะ ก็ไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สพปากคลองศาลอ้างว่าเป็นแฟนกับเจ้านาย
ซึ่งพนักงานร้านเจอเวอรี่บอกว่าไม่รู้หนูไม่รู้
หนูจะรู้ได้ยังไงสถานะของผู้หญิงคนนั้นนะฮะ
คู่กรณีกับเจ้านายคืออะไรแต่เคยเห็นมากับเจ้านายสามครั้ง
ทุกครั้งจะมีเจ้านายมาด้วยนี่แต่ครั้งนี้ผู้หญิงคู่กรณีโผล่มาคนเดียวครับ
จึงไปห้ามนะฮะห้ามตามหน้าที่ไม่ได้โกรธไม่ได้แค้นอะไรส่วนตัว
ไม่มีอะไรกันคู่กรณีนะฮะ ก็เลยยอมใช้มือเนี่ย
ดึงเสื้อของคู่กรณีจึงอาจจะทำให้เข้าใจผิด
แต่อีกฝ่ายก็ไม่ได้ขอโทษอะไรนะมีเพียงหัวหน้างานมาขอโทษแทน
แล้วบอกเดี๋ยวจะออกค่ารักษาพยาบาลให้ครับ
หนูจะไปทำร้ายเขาทำไมอะคะเผื่อเขาแบบมีลูกคงลูกค้ามาหนูหนูหนูก็ต้องดีใจอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเออลูกค้ามาซื้อแต่อันเนี้ยคือเขา FaceTime กับใครก็ไม่รู้แล้วก็

แต่อันเนี้ยคือเขาเฟสทาบกับใครก็ไม่รู้แล้วก็หยิบขึ้นมาแล้วก็คุยอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ซึ่งหนูก็ให้อาหนูดูเหตุการณ์ทุกอย่าง
กล้องวงจรปิดก็เห็นทุกอย่างว่าเออเขาเปิดเองอะไรเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ซึ่งในความเป็นจริงมันทำไม่ได้ ใช่ไม่สามารถทำได้ค่ะ
แม้กระทั่งเจ้านายยังต้องบอกเลยว่าเออขอเปิดอันนี้หยิบนะ
หยิบตรงนี้ไปสลับอันนี้มาซึ่งหนูจะต้องเป็นคนเช็คสต็อกทุกวัน
แล้วก็เป็นคนดูแลทุกอย่างค่ะ คุณผู้ชมจริงๆเรื่องนี้
มันผ่านมาปีครึ่งแล้วนะ แต่เธอบอกเธอต้องมาโพสต์ลง
มีรอยขีดขวนที่ใบหน้า มีรอยเล็บจิกในตาเลยนะ
แล้วก็ที่ใบหูเป็นแผลเป็นครับจนต้องตัดสินใจผ่าตัด

ล่าสุดก็ลาออกจากงานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ